คลิปนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเขาขับรถมา
แล้วเขามองสัญญาณไฟเอ้าก็เห็นเป็นไฟเขียว
เขาก็ขับผ่านไปปกติแต่ปรากฏว่ามีรถอีกคันนึงเนี่ย

ทีนี้พอรถฝั่งผู้ชายผู้หญิงเขาบีบแร่เตือน
ฝ่ายนั้นโมโหค่ะโมโหถึงขั้นมาด่าทอ
แล้วก็บอกด้วยนะถ้าไม่ใช่ผู้หญิงเนี่ย
ชกไปแล้วแล้วท้ากันไปเจอที่โรงพักด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ

คุณผู้ชมผู้หญิงถ่ายคลิปเอาจริงดิฉันไม่ต้องเล่าก็ได้เพราะว่าผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปอะเขาอธิบายให้ฟังหมดแล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาก็เอาไปโพสต์ไว้เห็นไหมโพสต์ยาวเลยคุณผู้ชมเขียนแฮชแท็กนะคะว่าช่วยกันแชร์ตามตัวหน่อยค่ะ
อ่าอ่านโพสต์อีกทีนึงก็บอกว่าเรื่องมีอยู่ว่าเรากับแฟนเนี่ยขับรถออกมาจากแยกเรียบคลองสองตรงไฟแดงเป็นไฟเขียวที่ฝั่งเราต้องไป
แล้วพี่คนขับคนนี้ขับตรงมาจากฝั่งสายไหมฝ่าไฟแดงมาทีนี้แฟนของเธอก็เลยบีบแตรไปทีนึง
เราก็หันไปมองเพราะว่าได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถใหญ่เหมือนจะชนทีนี้ฝั่งนั้นเนี่ยเขาขับมาเทียบแล้วก็ชี้หน้าด่าเราว่ามองหน้าหาแม่เหรอ
หน้าเหมือนแม่เหรอไงถึงมองเนี่ยทีนี้ฝั่งผู้หญิงกับแฟนเนี่ยก็เลยพูดว่าพี่พี่ขับฝามาแล้วจะมาเฉียวเนี่ยก็เลยบีบแตร
ฝั่งนั้นน่ะเขา ก็บอก บอกว่า เขา ผ่านทางนี้ทุกวัน ซ้ายผ่าน ตลอดทั้งทั้งที่ฝั่งที่เขามาเนี่ยมันเป็นไฟแดงนะ ซึ่ง ก็มีการ เถียงกันท้ากัน ไปท้ากัน มาแบบที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปเนี่ยแหละค่ะแล้วมันมี จังหวะ ที่ฝ่าย นั้นน่ะเขาหยิบมือถือมาถ่าย ทีนี้ตอนที่ฝ่ายนั้นเขาหยิบมือถือมา ถ่าย นี่นี่นี่ กลายเป็น ว่าไอ้จากที่โมแหมที่พี่เขาพูดดีเมื่อ กี้ ยังด่า พ่อล่อแม่อยู่ เลยอะไร อัดเสียงไว้ หนู ใช่ หนูอัดเสียงไว้เออหนูอัดตั้งแต่แรกอยู่ แล้วค่ะที่พี่ล่อพ่อล่อแม่อะแล้วพี่มา มาพูดดีอย่าง นี้เหรอ โหนะเขาพูด ดีเลย พูด ดีเหมือนกับ ฝ่ายผู้หญิงกับแฟน เนี่ยผิด อะมาถึงตรงปาก ซอยหทัยราษฎร์ก็เป็นแบบ ในคลิปเอา พี่ก็ดู ดิ เปิดดิ ดูดิ เปิดเลยค่ะ เปิดเลยเปิดดิ
ฝ่ายหญิงแล้วก็จะตบฝ่ายหญิงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เธอเล่าในโพสต์แล้วข้อความน้ำเสียงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะทีนี้ในโพสต์ก็เลยบอกว่าฝากแชร์หน่อยตอนนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วแล้ว คุณผู้ชมเราก็อยากรู้ไงเพราะว่าเห็นในคลิปเนี่ยเขามีการท้ากันใช่ไหมไปสน.
ไหมปรากฏว่าฝั่งผู้ชายที่มาคนเดียวเสื้อเทาคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปสอนอตามที่ท้านะฝ่ายหญิงเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ตามหาตัวค่ะเออไม่รู้ว่าป่านนี้เดี๋ยวเจอตัวหรือยังถ้าเกิดว่าเจอตัวแล้วเดี๋ยวต้องรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อด้วยนะคะ